ในเวลาสิบแปดนาฬิกาที่สนามสิงห์สเตดียม

คว้าชัยมาสามเกมติดต่อกัน
แกนหลักยังมีพิธีวัฒนสุจิตธรรมกูลเอก

พร้อมลงสนามในเกมนี้ทุกคนนะครับ
ส่วนประสาทไฟฟ้าล่าสุดเปิดบ้านชนะ

หายประโคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนแกนหลักลายอื่นอยู่กันครบนะครับ
สุปโชคสารชาติจีดี้คันยุคแล้วก็มาโกเชโปวิท

ในไทยลีกรูปการณ์ที่ผ่านมานะครับ